เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดยะลา
คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเองนะคะ

ทัวร์นี้เขากำลังพาผู้โดยสารจากเบตง

มีคนร้ายค่ะคุณผู้ชมดักจี้ปล้น
ให้คนขับรถให้ผู้โดยสารสิบกว่าคนลงจากรถ
เท่านั้นไม่พอจุดไฟเผาค่ะ

ทัวร์โดยสารที่วิ่งระหว่างเบตงกรุงเทพ

ถูกคนร้ายเผาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางหลวงสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงค่ะ
พื้นที่บ้านคลองน้ำขุ่นที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา

บอกว่ารถทัวร์คันนี้เป็นของบริษัทสยามเดินรถ

มีนายอับดุลเลาะสแบโบเป็นคนขับ
แล้วก็รับผู้โดยสารทั้งชายทั้งหญิงรวม สิบสี่ คน
เดินทางออกจากเขตเทศบาลเมืองเบตง
เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ

ก็มีกลุ่มคนร้ายประมาณสักสิบคนมาพร้อมกับอาวุธปืน
ดักปล้นแล้วก็จี้บังคับให้คนขับรวมถึงผู้โดยสารทั้งหมด

แล้วก็ใช้น้ำมันราดพร้อมกับจุดไฟเผา
ส่วนคนขับรถทัวร์เนี่ยนะคะก็เล่าว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าจะไม่ทำร้ายใคร

รีบวิ่งหนีไปอยู่ในป่าข้างทาง
พอสอบถามว่าคนร้ายเขาแต่งตัวแต่งกายลักษณะแบบไหน

ฟังนายอับดุลเลาะเล่าให้ฟังค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรเอาหนีไปหมดเลยให้หนีไปหมดหมดประตูไฟซ้ำลงหมดหนีไปหมดเลย เราก็ไปอยู่ใน

ทราบว่าคนร้ายมีการแบ่งกำลังออกเป็นสามชุด
คือทำหน้าที่สอดประสานกัน
ชุดแรกใช้เลื่อยตัดต้นเหรียง

อีกชุดหนึ่งก็ขี่จักรยานยนต์
แล้วก็ชุดสุดท้ายค่ะออกไปสกัดให้รถหยุด

ที่ต้องการก่อเหตุวุ่นวายแล้วก็สร้างสถานการณ์นะคะ
ส่วนผู้โดยสาร สิบสี่ คน
บางคนก็ยังอยู่ในอาการตกใจอาการช็อกอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่จึงมีการประสานกับทีมอาสากู้ภัย

เพื่อให้อยู่ในความดูแลของแพทย์
พื้นที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นจุดที่คนร้ายเคยลอบวางระเบิดรถยนต์

แล้วก็เป็นเหตุให้นายอิสราเสียชีวิต
พร้อมกับนายชาวลิศชัยเริก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปลายเดือนเมษายน

แล้วก็มาเกิดรอบนี้กับรถทัวร์
แต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บ